ใครที่กำลังพักระหว่างวันอยู่แล้วก็ไปหาอะไรทาน

คุณทัศนัยปกติทานนี่คุณเลือกทานแต่อะไร

อาจจะสั่งกุ้งสั่งปลาหมึกอะไรเยอะแยะมากมายแหละ
ค่ะคือถ้าเกิดเป็นแบบนั้นมันอาจจะไม่เป็นไรไง
ถ้าเกิดว่าคุณไปเลือกทานอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างเนื้อหรือว่ากุ้งอย่างเดียวล้วนเนี่ย

ที่บอกว่ามันเป็นประเด็นเพราะอะไรนี่เลย
ในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้โอ้โห
ใช้คำว่ากระหน่ำถล่มกันเลยค่ะ
เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาเดินมาบอกกับลูกค้า
บอกว่าถ้าเกิดทานเยอะแบบนี้ทานเนื้ออย่างเดียว
กุ้งอย่างเดียวแบบนี้ต้องคิดตังค์เพิ่มนะ
ปกติชาบูน่ะเขาไม่ได้จำกัดเวลาใช่ไหม

เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเยอะเกินไป

แต่ว่าเพิ่มราคาไม่จำกัดเวลาเหมือนเดิม
ทีนี้ค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นดราม่าร้อนน้ำเดือดปุดเลย
คือผู้ชายคนนี้เขาโพสต์เฟซบุ๊ก
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอนี่แหละตำหนิร้านชาบู
สาขาเนี้ยอยู่แถวพระรามเก้า

เคยเจอร้านบุฟเฟ่ที่เจ้าของร้านขู่จะคิดเงินเพิ่ม
เพราะว่าเรากินเยอะเกินไปจนร้านไม่ได้กำไรจากเรา
แล้วถ้าเกิดมีความคิดแบบนี้อย่าเปิดร้านบุฟเฟ่ดีกว่า
ซึ่งร้านก็มีการตอบกลับคือคุณผู้ชม
เป็นการโต้กันทางคอมเมนต์นะ
เพราะว่าร้านเขาก็ตอบกลับบอกว่าทานบุฟเฟ่แปลว่าหลากหลาย
ไม่ใช่ทานแต่แบบเนื้ออย่างเดียวหรือว่ากุ้งอย่างเดียวไม่ทานอย่างอื่นเลย
แบบนี้เรียกว่าทานเนื้อและกุ้งลวกไม่ใช่ชาบู
คุณลองทำธุรกิจแล้วถ้าเกิดเจอพฤติกรรมแบบนี้มาตลอด
ไม่ใช่เป็นครั้งเป็นคราวถ้าเกิดว่าเป็นครั้งคราว
เนี่ยเอาจริงร้านรับได้แต่ถ้าเกิดว่าทานแบบไม่จำกัดเวลา
แล้วเนื้อขั้นต่ำเนี่ยประมาณหกถึงสิบสองจาน
ร้านเขาถามว่าเราทำธุรกิจถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไม่ยุติธรรมกับสำหรับคุณเนี่ย

ทีนี้ถ้าเกิดคุณยังโพสต์ให้ร้านเสียหาย
จะขอใช้กฎหมายตัดสินแล้วกันนะคะ
มันกลายมาเป็นประเด็นคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยมาโพสต์เหมือนกับบอกว่า
ก็เพราะกินแต่เนื้อกับกุ้งไม่กินผัก
ทำให้ทางร้านจะขอคิดตังค์เพิ่ม

แต่ร้านเนี่ยจะมาขู่บอกว่าจะมาขู่ว่า
ถ้าเกิดว่าโพสต์ให้ร้านเสียหายจะใช้กฎหมายตัดสิน

ที่สคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
แล้วร้านชาบูก็ออกมาชี้แจงอีกค่ะ
บอกว่าที่ลูกค้าโพสต์ต่อว่าเนี่ย
คืออธิบายฟังก่อนลูกค้าคนนี้ เขาเป็นลูกค้าประจำของที่ร้านนะ
ทานมาสี่ปีแล้วแล้วก็มาที่ร้านเนี่ยบ่อยอะต่ำเลยเนี่ย
เดือนนึงต้องมาสองครั้ง ลูกค้าเนี่ยชอบทานเนื้อล้วน
ก็เลยบอกกับลูกค้าไปว่าคุณลูกค้าถ้าเกิดคุณลูกค้ามาคราวหน้าเนี่ย
ทางร้านขอขึ้นราคาบุฟเฟ่เนื้อหรือว่ารวมกุ้งล้วนอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
จากเดิมเนี่ยราคาบุฟเฟ่อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ขอเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะ
เป็นราคาห้าร้อยสี่สิบเก้าบาทเพราะว่าเนื้อหรือว่ากุ้งเนี่ย
คือต้นทุนมันก็มาแพงกว่าพวกไก่หมู อันนี้ร้านเขาให้เหตุผล
คือขอเพิ่มอีกสองร้อยบาท มันก็เกิดการทัวร์ลงสิคุณผู้ชม
ชาวเน็ตเขาก็ไปตำหนิเฟซบุ๊กของทางร้านอะ
ขึ้นเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเมื่อคืนนะ
ใช่เออแล้วเนี่ยคือคนเข้าไปเหมือนกับแบบ
ก็ต่อว่าเป็นพันข้อความเลยนะบอกว่าเจ้าของร้านตลกอะ
งกแล้วก็จุกจิกคิดเล็กคิดน้อยบางคนก็บอกว่า
ลูกค้ากินเยอะก็นั่งจับผิดลูกค้ากินน้อยยิ้มกำไร
เอาถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดบุฟเฟ่แต่อยากได้ราคาแบบตามเอ่อแต่อยากได้ราคาแบบตามสั่ง
คือเหมือนกับว่าคนก็ไปแสดงความคิดเห็นเยอะ
จนร้านนี้ต้องปิดเฟซบุ๊กนะคะทีนี้อย่างที่บอกว่า
พอเรื่องมันดังในทวิตเตอร์คือก็มีคนทวิตข้อความ
ติดแฮชแท็กชื่อร้านเนี่ยเป็นแสนครั้งคุณผู้ชม ครับ
ร้านนี้นะคะสาขาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการซื้อแฟรนไชส์
ไปขายอีกทอดหนึ่งก็เลยทำให้กลัวไง
ว่าพอพูดชื่อชาบูนี้มาปั๊บ สาขาอื่นจะโดนเหมารวมไปด้วยหรือเปล่า
ทีนี้สาขาอื่นเขาก็ต้องมาชี้แจงนะ
ว่าทางสาขาเขาไม่ได้มีการขึ้นราคา
ไม่ได้มีการจำกัดเรื่องของชนิดอาหาร
เหมือนกับสาขาที่เปิดที่เกิดดราม่าขึ้น

แต่ว่าสาขาอื่นที่เป็นแฟนชายชื่อเดียวกันเขาก็โพสต์ว่า
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะราคาเดิมนะไปกินได้จะกินเท่าไหร่ก็ได้นะ

คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ส่งเข้ามา
แต่ส่วนตัวคิดอยู่ว่าจริงมันคือบุฟเฟ่นะ
มันคือมันคงไม่ขาดทุนกับลูกค้าคนนั้นคนเดียวหรือเปล่า
คือคุณกำลังจะบอกว่าลูกค้าคนอื่นลูกค้าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ทานเยอะเหมือนลูกค้าคนนี้

คุณไปกับผมผมชอบกินเนื้อสัตว์แต่คุณชอบกินผัก
มันจะถั่วกันได้ไหมอะไรแบบนี้นะฮะ